รู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้เป็นต้นไปหลายจุดหลายพื้นที่คาดการณ์ว่าความรุนแรง
ลายวันติดต่อกันนะครับทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลางจะดีขึ้นแต่ก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้ครับสิ่งหนึ่งที่ต้องเจอกันแน่นอน
อีสานก่อนหน้านี้มีกลุ่มก้อนเมฆมีน้ำฝนนะครับช่วยบรรเทาคลายร้อน
ปัจจัยเกิดจากสาเหตุอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
เพราะว่าปัจจัยสำคัญที่เข้ามาสร้างความแปรปวนลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ทำให้เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศในบริเวณตอนบน
นั่นก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
ตอนนี้อ่อนกำลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ถูกแทนที่ด้วยบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
หย่อมความร้อนที่ปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่องยาวนาน
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้
หลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
สภาพอากาศร้อนแล้วก็ร้อนจัดอุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่ครับ
เป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นจากทะเล
ไม่ว่าจะเป็นทะเลอ่าวไทยรวมไปถึงในบริเวณทะเลจีนใต้

ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่ง
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง

จึงถือว่ากระแสลมใต้แล้วก็กระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นั้น
ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ในบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้
มาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่นั้นอากาศค่อนข้างที่ร้อนอบอ้าว

จะสังเกตว่าเป็นสีส้มก็คืออากาศค่อนข้างที่จะมีความชื้นเยอะนะครับสูงสุด
ช่วงเช้าที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียตนะครับ

บางพื้นที่อุณหภูมิยังไม่ทะลุสี่สิบองศา

ส่วนพื้นที่อื่นนะครับในพื้นที่ภาคกลาง
การว่าวันนี้อุณหภูมิจะทะลุ สี่สิบสอง องศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปวันพรุ่งนี้นะครับถือว่าเป็นวันที่อากาศค่อนข้างจะเริ่มกลับมาร้อน
เหมือนช่วงก่อนหน้านี้อุณหภูมิในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้
คาดการณ์ว่าจะไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
พรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม องศาเซลเซียตนะครับ
มาดูกันต่อเรื่องของสถานการณ์ฝนครับจากการคาดการณ์ก็พบว่า
ถึงแม้ว่าตอนนี้มวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงไปนะครับ
แต่ว่าฝนวันนี้ยังคงมีโอกาสตกอยู่เน้นหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนในช่วงสายวันนี้จะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ
แถวจังหวัดอุบลราชธานียะโสธรมุกดาหารนครพนม
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ
หลังจากนั้นคำนวณไปต่อช่วงบ่ายครับ
ยังคงมีโอกาสตกต่อในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานร้อยเอ็ดมุกดาหารสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับ
ภาคตะวันออกแถวปราจีนบุรีนครนายกกรุงเทพมหานครมีโอกาสตกเช่นเดียวกัน
โดยจะเน้นตกหน่อยนะครับในบริเวณฝั่งตะวันออกของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แต่ว่าจะตกแบบมาไวไปไวเท่านั้นมีลมกระโชกแรงมีโอกาสเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับในวันนี้ช่วงเย็นยังคงมีโอกาสตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
แล้วก็พรุ่งนี้ยังคงมีโอกาสตกเล็กน้อย
นี่คือตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับไปดูในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้าง
ใครจะไป เล่นน้ำบริเวณตามริมชายหาดอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันในบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับ
ระยะโดยเฉพาะใครที่จะแล่นเรือออกไปบริเวณตามแนวชายฝั่งนะครับ
ฝนที่ตกมาแบบนี้อาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงได้ต้องระวังครับที
แต่ละภาคแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
เช้านี้จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีภาคเหนือจากการตรวจสอบ
ก็พบว่าอากาศนั้นค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียวนะครับโดยในช่วงกลางวันเนี่ยนะครับ
ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งครับ สูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ท้องฟ้านั้นมีเมฆเป็นบางส่วนเท่านั้น จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่ามีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
มีฝนฟ้าขนองเป็นบางแห่ง
ภาคอีสานครับอากาศร้อนอยู่ทั่วไปกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวันนะครับ
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเฉลี่ยแล้วร้อยละยี่สิบของพื้นที่
พื้นที่เหล่านี้ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามีโอกาสเกิดลมกระโชคแรง
ประกอบไปด้วยจังหวัดนครราชสีมาบุรีลำสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ

ซึ่งสูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส
มีโอกาสเกิดฝนในบริเวณตามแนวชายฝั่งนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดระยองพังงา
ขออภัยนะครับแถวระยองชนบุรีนะครับ

จากการตรวจสอบวันนี้ภาคกลางนั้นอากาศค่อนข้างร้อนเช่นเดียวกันนะครับ
สูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
ตอนกลางวันฟ้าหลัว มีโอกาสเกิดฝนในบางพื้นที่
ล่องใต้มาฝั่งอ่าวไทยครับ

พบว่าท้องฟ้านั้นมีเมฆเป็นบางส่วนเช่นเดียวกันนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียต
ทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรครับ

จากการตรวจสอบในวันนี้
อุณหภูมิสูงสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ต่ำสุดที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียต
ในบริเวณฝั่งอันดามันนั้นต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะครับ
จุดอย่างที่ได้เน้นย้ำไปโดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของภาค

ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจากการตรวจสอบ

อุณหภูมิในช่วงกลางวันค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่แต่ว่าฝนที่ตกลงมานั้นอาจจะตกแบบมาไวไปไว
บางพื้นที่นั้นอาจจะมีลมกระโชคแรงเกิดขึ้นได้นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันออกของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ดังนั้นการท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
ยังคงต้องอยู่ในความระมัดระวังนะครับ
มันติดตามสภาพอากาศแล้วก็ตรวจสอบการประกาศเตือนจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย
นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับ
ผ่านทางแอปพลิเคชันมายไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป